หาคนมือบอลคนที่มาโรยน็อตสกรูเต็มถนนเลยนะครับ
ชาวบ้านขับรถผ่านไปผ่านมาโอ้โหมันเกิดอุบัติเหตุนะครับ
ไม่รู้ใครเอาน็อตสกรูเหล่านี้มาโรยคุณดูสิฮะ
นี่ครับชาวบ้านเขาถ่ายมาเป็นหลักฐานเลยนะครับ
เพราะว่าไอ้น็อตสกรูเหล่านี้เต็มถนนห้วยสะพาน
หมู่สามตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ
หลายคนก็เอ๊ะเลยแหละสงสัยเลยแหละ
ว่าใครเอามาโรยไว้หรือหรือบังเอิญมีคนทำตกไว้แค่นั้นนะฮะ
ปรากฏว่าเจ้าของภาพบอกเลยบอกว่ายังเกิดเหตุลักษณะเดียวกันนี้อีก
อีกถนน ถนนอีกเส้นหนึ่งที่เส้นปิ่นทองสองซอยชมจันทร์นะครับ
ดังนั้นไม่น่าจะเป็นแบบเหตุบังเอิญแล้วไม่น่าจะทำตกหล่นไว้แล้ว
ต้องมีใครตั้งใจมาโรยไว้แบบนี้แน่นอนนะครับ
ทีมข่าวของเราได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านแล้ว
เพราะว่าชาวบ้านขับรถผ่านมาแล้วก็มาทับไอ้น็อตสกรูแบบนี้ยางแตกนะครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาทีมข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงครับ
เพราะว่าบนถนนยังมีน็อตสกรูอยู่เลยนะฮะกระจัดกระจายไปทั่วเลยนะครับ
จากชาวบ้านที่ใช้ทางทั่วไปที่รับความเดือดร้อนแล้ว
รถกู้ภัยคุณเขาบอกว่าที่กำลังปฏิบัติหน้าที่รับคนเจ็บ
ก็ได้รับความเดือดร้อนเช่นเดียวกันนะครับ

นายนวพลช่วงชิงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีหนึ่งในผู้เสียหายเล่าให้ฟังบอกว่า
เขาขับรถผ่านมาเส้นทางดังกล่าว

รถเริ่มสายไปสายมาควบคุมไม่อยู่แล้ว
ก็รู้ว่าสงสัยยางต้องมีปัญหาแล้วล่ะฮะ
พอลงไปดูอ้อไอ้นี่เองสกรูนี่แหละฮะ
เป็นสกรูแบบที่ใช้ยึดหลังคาสังกษีแล้ว
ขณะที่นางสาวนันทวันกั้งกระโทอายุสามสิบปี
เป็นอาสากู้ภัยเพียวเยียงไทยศรีราชาเปิดเผย
บอกว่ากู้ภัยได้รับแจ้งเหตุวัยรุ่นตีกัน
ก็จะรีบไปที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้ประมาณสี่ทุ่มอ้าวก็ขับมา
ตรงนั้นมีตะปูก็คือเราวิ่งไปแล้วแล้วก็เกือบถนนเลยเยอะมากไหมครับ
มีตะปูก็คือเราวิ่งไปแล้ว แล้วก็เกลื่อนถนนเลย เยอะมากไหมฮะ เต็มถุงอะ น่าจะได้หลายโลอยู่อะค่ะ แล้วมันเป็นตะปูที่มันยาวอะ เออ
แต่หน้าแต่รู้สึกว่าเท่าที่ดูเขาบอกว่าน่าจะโรยประมาณช่วงสักสามทุ่ม
เพราะว่าพวกหนูรับแจ้งก็ประมาณสี่ทุ่มได้อะค่ะ นี่แหละครับตำรวจสพหนองขามเนี่ยฮะ
ก็กำลังทำงานอยู่นะครับ ในการที่จะให้ผู้เสียหายเข้าแจ้งความ
หากใครได้รับความเสียหายจากพวกตะปูยาวอะไรแบบนี้นะก็มาแจ้งความไว้ได้นะครับ
แล้วก็ตำรวจก็รับปากบอกว่าเดี๋ยวจะตามตัวผู้ก่อเหตุ
มาดำเนินคดีทางกฎหมายต่อไปนะครับ